เอาอย่างนี้คุณผู้ชมคะอย่าไปปวดหัวเรื่องของการจอดรถเรื่องของเพื่อนบ้านเลยค่ะ
เดี๋ยวขวัญพาไปทานอะไรอร่อยอร่อยดีกว่า ดีครับ
มาแล้วกับเที่ยงกินฟินเที่ยวแบบนี้ทั่วไทย
วันนี้เราพาไปไหน เห็นแล้วเห็นแล้ว

วันนี้คุณผู้ชมหลายคนน่าจะต้องมีบางคนที่เคยได้ชิมมาบ้างแล้วแหละ
อันนี้เป็นหมึกสายสั้นลวกจิ้มน้ำพริกเกลือจ้ะ

แน่นอนใครเห็นก็ต้องกลืนน้ำลายแหละนะคะ
เป็นอาหารเด็ดพื้นบ้านของพี่น้องชาวเลที่จังหวัดตราดค่ะ
หมึกสายสั้นลวกจิ้มน้ำพริกเกลือ
อันนี้เขาจะเอาหมึกสายสั้นเนี่ยมาล้างน้ำสะอาดสักสิบน้ำเลยนะ
เพื่อจะอะไรให้มันสะอาดเอาทรายเอาดินเอาโครนเนี่ยให้มันออกจากตัวหมึก
เสร็จแล้วก็จะเอาหมึกไปตัดหนวดค่ะ

ลับนะคะคืออย่าไปลวกนานไม่งั้นเดี๋ยวหมึกมันจะเหนียวไม่อร่อย
พอลวกแล้วเอามาแช่น้ำแข็งหมึกจะได้กรอบอร่อยค่ะ
เวลากินหมึกจะเด้งเขาบอกมันจะเด้งสู้ลิ้นนะคุณ
น้ำพริกเกลือกันหน่อยไหมเพราะมันต้องมีน้ำจิ้มถึงจะอร่อย น้ำพริกขี้หนูสวน กระเทียมเกลือ ครับ นี่ฮะ
กันให้ละเอียดพอประมาณ แล้วเติมน้ำปลาน้ำมะนาว แค่นี้นะอ่านต่อไม่ไหวแล้วค่ะ อะน้ำพริกเกลือรสจัดจ้านก็จะได้ทานคู่กับหมึกสายสั้นลวกอร่อยอย่าบอกใครจ้ะ
โอ้นี่มีไข่ด้วยเหรอโอ้โห น่ากิน

คุณผู้ชมฮะไปกินกันต่อนะฮะมีเงินยี่สิบบาทกินได้แล้วนะ
หลายคนสงสัยโอ้โหกินได้จริงเหรอ
เพราะว่าทุกวันนี้ข้าวแกงธรรมดาก็ สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า แล้ว

ฉันบอกแล้วนี่ฉันโดนไม่ต่ำกว่าห้าสิบบาท
แต่ที่นี่ข้าวแกงราดสองอย่าง ยี่สิบ เองครับ

นี่เห็นไหมฮะว่ามียี่สิบบาทก็กินข้าวได้อิ่มเลย
ตักข้าวได้ไม่อั้นด้วยเติมข้าวได้ตลอดนะครับ
ที่นี่เลยร้านขายข้าวแกงริมทางรถไฟ
ถนนวังต่อที่ตำบลทัพเที่ยง

โดยมีคุณวิดาการเพ็งทิพย์หรือว่าคุณบีนะครับ
กับลูกสาวสองแม่ลูกเป็นเจ้าของร้าน
แต่ละวันมีเมนูให้เลือกถึง สิบห้าถึงยี่สิบ อย่างเลย
แกงเผ็ดต้มจืดและผัดอะไรต่างของทอดอะไรต่าง

สองอย่าง ยี่สิบ บาทในการราดข้าวเท่านั้นเองนะฮะ
ส่วนข้าวสวยเนี่ยตักเองตักได้เลยจนกว่าจะอิ่ม

น้ำพริกผักสดตักได้อีก โอ้โห

คุณเข้าไปมี ยี่สิบ บาทกินได้อิ่มอะ

ลูกค้าที่มีอายุไม่ถึงห้าขวบ
คนสูงอายุอายุแปดสิบปีขึ้นไป

และถ้าใครจะซื้อแกงกลับบ้านขายถุงละสามสิบบาทเท่านั้น

เพราะว่าเพิ่งเปิดมาได้สิบห้าวัน

นี่ร้านยี่สิบบาทร้านยี่สิบบาทไปกินกันได้เลยนะฮะ
ร้านนี้เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสอง

ยังมีแม่ค้าใจดีกันแบบนี้อีกนะ
เขาจะเอากำไรจากไหนคะเนี่ยขายถูกขนาดนี้
แต่ดิฉันว่านะลูกค้าบางคนนะรับรองให้เกินยี่สิบ

เพราะถ้าคุณทานเยอะนะคุณก็ให้เขาหน่อยก็แล้วกันนะคะ

จ่ายยี่สิบ อ่า

เมื่อกี้นี้เรื่องรับประทานอาหารกันอิ่มท้องแล้ว
เดี๋ยวดิฉันพาคุณไปดูเรื่องแปลก

ปาดเหรอฮะ เคยเห็นเออปาด
ปาดฮะ เออไม่ใช่ปาดหน้านะคุณ

อันนี้เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นกับสองสามีภรรยา
เขาบอกว่าเขากำลังยกยออยู่ริมคลองหาปลา
แล้วตอนนั้นมันมีปาดเผือก

เนี่ยลำตัวขนาดใหญ่กว่าป่าทั่วไปด้วยนะ
เขาบอกว่ามันโดดตัดหน้านะคะสองสามีภรรยาที่เขากำลังยกยอกันอยู่
แล้วมันก็ไปนอนนิ่งอยู่ที่พื้นย่าป่าละเมาะริมแม่น้ำ
ไม่มีท่าทีตกใจหรือว่ากระโดดหนีเลยนะ ทีนี้พี่สองท่านนี้เขาบอกว่าเขาตกใจแหละอ่าฮะ
เกิดมาไม่เคยเห็นปาดเผือกมาก่อน ใช่เขาเคยเห็นปาดแหละ ขาวจั๊วะ
ตะปาดเผือกที่มันขาวขนาดเนี้ยไม่เคยเห็นแล้วไม่ทันได้ถ่ายคลิปเอาไว้หรอก
สิ่งที่ได้ก็แค่แต่ภาพนิ่งแบบนี้นะคะ แต่ก็เอาไปโพสต์ค่ะในโลกโซเชียล
ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะป่าตัวนี้แหมเป็นที่เลื่องลือกันเลยเชียว
เพราะมันมีสีเผือกทั้งตัวไม่เหมือนป่าทั่วไป แน่นอนว่าต้องตามมาด้วย
การตามกันไปค้นหา จ้านี่ฮะคือถ่ายภาพมาได้แค่ภาพสองภาพนะ ค่ะ
แต่ทีนี้จับตัวเป็นมาไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปมาไม่ได้
ก็ต้องออกค้นหากันอีกสักรอบหนึ่ง ถูกต้องคนที่ไปค้นหาคือชาวบ้านที่รู้ข่าวค่ะ
ว่ามีการเจอปาดเผือกก็อยากจะเจอกันบ้างแน่นอนคุณคิดว่าเขาอยากจะเจอเพราะอะไร
ก็อยากจะไปถ่ายภาพก็มีตีเลขกันนั่นแหละค่ะ
บางคนก็ตีกันได้หลายเลขนะคุณผู้ชมอันนี้ดิฉันก็มาเล่าให้ฟังนะ
ว่าเขาตีเป็นอะไรบ้างแต่ก็แล้วแต่วิจารณญาณ
หลายคนตีเป็นแปดหนึ่งสี่ เอาบางทีถามเอาแปดมาจากไหนอะ
เขาบอกปาดไงก็คล้ายๆแปดก็แปดไปเลยแล้วกันง่ายๆหนึ่ง
เนี่ยก็คือปาดหนึ่งตัวก็หนึ่งเนี่ยก็ง่ายเหมือนกัน
ส่วนสี่ล่ะคะเขาบอกมาจากขาของมันนั่นแหละอะ
เอาเป็นว่าใครจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่แล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมมาถึงช่วงคำถามแล้วนะฮะ
ที่คุณขวัญพาไปที่จังหวัดตราดไปกินหมึกสายสั้นลวกจิ้ม
ถามง่ายเลยเขาลวกจิ้มแล้วไปจิ้มอะไร
น้ำพริกอะไรคุณน้ำพริกอะไรใบ้หนึ่งน้ำพริกเกลือ
น้ำพริกน้ำตาล สาม น้ำพริกผงชูรส

คุณผู้ชมอย่าลืมคุณผู้ชมชอบลืมติดแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของท่านด้วย
แฮชแท็กมานะฮะคือหมายเลขโทรศัพท์ไม่ขึ้นหน้าจอนะ
แต่ว่าเอาไว้ให้ทีมงานของเราติดต่อกลับ

ก็ของรางวัลนะคุณขวัญนัดโชว์หน่อยฮะ
นำไปเลยจับจ่ายซื้อของได้ทันทีเลยอยากได้ไหม

น้ำพริกอะไรที่เขาไว้จิ้มกินกับพวกอาหารทะเล
น้ำพริกน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ

ทางภาคตะวันออกเขาจะเรียกว่าน้ำพริกแบบนี้ค่ะ

ส่งมาได้เลยนะครับคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ